อยากเตือนภัยเพราะว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมก็ได้
แต่ว่าคราวนี้เกิดขึ้นกับผู้ประกาศของเราค่ะคุณคิงพีรวัตร

ถูกเอารูปไปปลอมบัญชีเฟซบุ๊ก
แล้วเห็นว่ามีการทักไปยืมเงินคนอื่นด้วย
แล้วเหตุการณ์ของคุณพีรวัตรนะนะไม่ใช่แค่รูปคุณพีรวัตรอย่างเดียว
รูปครอบครัวดิฉันก็อยู่ในเนี่ยอยู่ในภาพเดียวกันกับคุณพีรวัตร

นี่ไงคือเมื่อคืนนี้นะตอนที่คุณคิงน่ะกำลังอ่านข่าวอยู่
ปรากฏมีคนดูทางบ้านทักมาทางไอจี

ใช่อัศนีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ
ซึ่งเป็นภาพคุณคิงแล้วก็มีภาพครอบครัว
อย่างที่บอกก็คือครอบครัวของดิฉันนี่แหละค่ะอยู่กับคุณคิง
ถ่ายรูปด้วยกันแล้วทักอะไปขอเงินคนอื่น
เอารูปคุณคิงไปใช้เป็นรูปไลน์

แต่เนี่ย พอเข้าไปตอบคอมเมนต์น่ะ
เขามีการไปทักแล้วก็ไปตอบคอมเมนต์คนที่มาเม้นต์ด้วย
เข้าใจว่านี่คือคุณคิงตัวจริงหรือเปล่า
ทีนี้หลังจากจบรายการไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
คุณคิงก็เลยรีบไปที่สอนอสุทธิศาลเลย
เมื่อคืนไปแจ้งความก็จะเกือบเที่ยงคืนอยู่แล้ว
เพื่อที่จะบอกกับตำรวจว่าเนี่ยไม่ใช่ชื่อบัญชีของผมนะ
แล้วผมก็ไม่ได้ยอมให้ใครเอาข้อมูลส่วนตัวผมไปใช้
ถ้าเกิดว่ามีการใช้ เฟซบุ๊ก หรือว่าไลน์นี้ไปหลอกลวงคนอื่นเนี่ย
อันนี้คุณคิงพีรวัตรไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
ตำรวจบอกแบบนี้โอ้โหคุณคิงคุณคิงรู้ไหม

คนโดนกันเยอะเลยต้องระวังมากนะ
แล้วหลังจากนั้นคุณคิงก็เลยมีการโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเตือนภัยค่ะ
ให้ระวังคนปลอมเฟซบุ๊กแล้วก็ปลอมไลน์แอบอ้างเป็นคิงนะ
แจ้งเลยว่าคิงไม่รู้แล้ว อยากให้หยุดการกระทำแบบนี้ด้วยครับ

และอีกโพสต์นึงเนี่ยคุณคิงก็บอกนะคะบอกว่าแจ้งตำรวจแล้ว
ช่วยกันแชร์แล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะ
ซึ่งคุณผู้ชมคะถ้าเกิดเห็นแบบนี้แล้ว
อย่าลืมนะถ้าเกิดว่ามีใครทักมาแล้วก็มาขอยืมตังค์
แล้วใช้โปรไฟล์เป็นรูปคุณคิงไม่ใช่ตัวจริงอย่างแน่นอนนะคะ

ก่อนคุณหนุ่มอนุวัฒน์ก็เจอปลอมด้วยนะ
ใช่ของเรานี่นอกจากคุณคิงแล้วคุณเชอรี่ของเราก็โดนด้วยเหมือนกัน

แล้วก็คนทั่วไปผมเห็นนะในไอจีเหมือนมีไอจีปลอม

เอามาปลอมแล้วก็เอามาเหมือนให้คนติดตาม

เพราะว่าคุณผู้ชมก็อาจจะเจอแบบนี้ได้เหมือนกัน